กลุ่มนักเก็บรังนกมืออาชีพมาจากจังหวัดตรังเลยนะคะ
กลุ่มนี้หลายคนรู้จักกันแล้วแหละว่า
มาจากจังหวัดตรังแล้วก็มาด้วยเงินที่เขาร่วมบริจาคมา
เป็นค่าเดินทางบินมาด้วยเงินของตัวเองเลย
แต่คราวนี้สิคะเขาเป็นห่วงกลุ่มคนกลุ่มนี้จะกลับยังไง

คือตอน มา เนี่ยคือ ตอนมาเนี่ยก็เรี่ยไรเงินจาก คนในพื้นที่นั่นแหละค่ะ จะได้รับการ สนับสนุนหรือเปล่าค่ะ
บินมาก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรบ้าง

แต่รู้ว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เอาประสบการณ์ที่อยู่ในถ้ำไปเก็บรังนกต่างกว่า สามสิบ ปีเนี่ย

มาช่วยช่วยเป็นอีกหนึ่งพลังในการค้นหาน้อง

ก็คือมีหนังสือรับรองมาอย่างดีเลย

ผู้คนจำนวนไม่น้อยในโลกโซเชียลนะคะ
แสดงความห่วงใยไปถึงกลุ่มจิตอาสานี่แหละ
บอกว่าได้เดินทางมาช่วยน้องทั้ง สิบสาม คนที่เชียงรายนี่แล้วนะคะ
โดยตัวโดยสารเนี่ยก็มาจากการสนับสนุนของชาวเน็ตจากคนในพื้นที่
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยค่ะขากลับแล้วจะทำอย่างไร
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วจะคงเดินทางกลับอย่างไร
อันนี้ก็คือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ขณะที่นักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่แคนดี้รากแก่นเอง
ก็โพสต์ข้อความอยากจะขอให้ช่วยจัดการเรื่องนี้
ส่วนเอกชนบางรายในจังหวัดเชียงรายก็เสนอว่า
ขอสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับแต่เพียงผู้เดียว
โดยงดรับการบริจาคเพราะเกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดี
ไปแอบอ้างเรียรายเงินนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยสอบถามกับหัวหน้าทีมนักเก็บรังนก
ก็คือนายอลิเฟนเทศนำนะคะ

จากรังนกเมืองตรังถึงหมูป่า
ก็บอกว่าขอบคุณในความหวังดีและความห่วงใยของทุกคนนะคะ
พร้อมยืนยันว่ามีบริษัทสายการบินแห่งหนึ่ง
จะดูแลรับผิดชอบค่าตัวเครื่องบินของทีมในการเดินทางกลับ
แต่ตอนนี้ทุกคนในทีมยังคงปักหลัก

เพื่อที่จะรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ซึ่งภารกิจของทีมจากรังนกเมืองตรังถึงหมูป่าก็คือ
การร่วมสนับสนุนการสำรวจและค้นหาเส้นทางจุดเชื่อมโยงภายในถ้ำ
รวมถึงมุดลอดเข้าไปตามซอกหลืบต่าง
แปด คนของทีมจากรังนกเมืองตรังถึงหมูป่ามีใครบ้าง
พูดถึงหน่อยแล้วกันนะชื่นชมคนดีหน่อยนะคะ
มีนายร่อฮีมคงเหลา สี่สิบสี่ ปีนะคะ
สัมพันธ์ผอมเขียวอายุสามสิบปี
นายสมรักจิเหลาอายุสี่สิบสี่ปี
นายอลิเฟนเทศนำอายุห้าสิบปี
นายรหมานคงเหลาอายุสี่สิบหกปี
นายสันทิติจีเหลายี่สิบสามปี
นายวิโรธคงเหลาอายุสี่สิบปี
และนายมะแอนคงเหลาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทั้งหมดทั้งมวลมาด้วยหัวใจนะคะ
มาด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย

คือมาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริง

ก็คือต้องการที่จะพบน้องทั้งสิบสามชีวิต

คนไทยทุกคนถึงเส้นชัยด้วยกัน
เพราะว่าน้องทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัยดี

ถ้าเกิดว่ามีหลายคนบอกว่าคุณหมอภาค

ฉันก็จะบอกว่าน้องทั้งสิบสามคน
เป็นทีมฟุตบอลเยาวชนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี